ไปดูโรงงานกรีดยางโรงงานหนึ่งถูกตั้งขึ้นมา

อุปกรณ์ข้าวของเตรียมไว้ทั้งหมดแหละ
มีคนร้ายไปยกเขาเกลี้ยงโรงงานเลย
ไม่เหลืออะไรให้เขาเลยมูลค่าสิบสองล้านบาท
เจ้าของบอกว่าโอ้โหใครตามได้เดี๋ยวให้รางวัล

นายสิริชัยจงชนะเดชวงเป็นเจ้าของโรงงานตัดบทรีดยาง
นำภาพถ่ายเครื่องจักรในโรงงานให้ตำรวจเป็นหลักฐาน
พร้อมกับเข้าไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับตำรวจสพบวินจังหวัดชนบุรีครับ
คือเขาไปแจ้งความร้องทุกข์เอาไว้ตั้งแต่ ยี่สิบสอง สิงหาคม

บุกไปในโรงงานไปยกเขาทรัพย์สินไป
เกือบหมดโรงงานรวมสี่สิบรายการ

โต๊ะทำงานเก้าอี้ทำงาน
รับแขกเครื่องปรับอากาศเตียงนอนตู้เย็นเครื่องซักผ้า
หม้อหุงข้าวกระทะไฟฟ้าเอาไปหมดโรงงานเลย

ไม่รู้ขนยังไงแล้วทำไมถึงไม่มีคนเห็นก็ไม่ทราบ
มูลค่าที่เขาเอาไปเนี่ยสิบสองล้านเอาไปทุกอย่างนะฮะ
สำหรับเครื่องจักรรวมทั้งทรัพย์สินในโรงงานเนี่ย
หายไปตั้งแต่ช่วง สิบหกถึงยี่สิบสอง สิงหาคม
เนื่องจากตัวเองไปต่างประเทศ
ส่วนคนงานที่เฝ้าโรงงานก็เดินทางไปต่ออายุบัตรประจำตัวต่างด้าวในกรุงเทพเหมือนกัน
ไม่มีคนอยู่คนร้ายก็ฉวยโอกาสตรงนี้เข้าไปขโมยทรัพย์สินในโกดังทั้งหมดเลยครับ

โรงงานเพิ่งจะเซ็ตอัพคือยังไม่ได้ประกอบกิจการอะไรเท่าไหร่เลยแล้วชื่อก็ยังไม่ได้ตั้งด้วย

คุณการจะเริ่มโรงงานการจะทำทุกอย่างมาได้จนถึงวันนี้เนี่ยต้นทุนมันอีกเท่าไหร่นะ
เออเนี่ยสิบสองล้านนะครับแล้วยังไงยังไม่ทันทำอะไรเลยเอาไปหมดแล้วอย่างเงี้ยนะฮะเบื้องต้นชุดสืบสวนสภ.บวินลงพื้นที่ไปหาเบาะแสของคนร้ายซึ่งอาจจะเป็นคนใกล้ชิดที่รู้ว่าในโรงงานนี้มีอะไรแล้วรู้ว่าความเคลื่อนไหวไม่มีคนอยู่เจ้าของก็ไม่อยู่คนเฝ้าก็ไม่อยู่น่าจะรู้นะตอนนี้กำลังเร่งติดตามตัวคนร้ายในการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปอยู่นะครับโอ้โหแม้กระทั่งหม้อหุงข้าวกับกระทะไฟฟ้า